ส่วนที่นี่ก็มีเรื่องน่าแปลกใจไม่น้อยเลยนะคะ
เพราะว่ามันมาจากการส่องส่องดูลูกมะเขือค่ะ
ก็เอามาพิมพ์มาฝากมาแบ่งปันกันได้ในคอมเมนต์นะครับ
นะครับ เฮา มาผ่าบะเขือดู ว่า ยายจะมีเลขอะหยัง นะครับมา วันนี้ นะครับเฮาได้ ส่งยายขึ้นนอนปราสาท หลังงามแล้ว เฮา ก็ลองเอา บะเขือเจ้าพญานะครับที่เฮาไว้ คืนล่องของ ยา ลิปของ คุณ วชิร กรคุณ ใจดีเขามา โพสต์เอาไว้ในติ๊ก ต็อกนะ พูดถึงเรื่องความเชื่อในการ ขอ โชคลาภ จากลูกมะเขือที่ อยู่ ในงานศพ เขา บอกว่า นำลูก มะเขือเนี่ยไป ไว้ใต้ โลง ตั้งแต่วัน แรก จาก
นั้น รอเวลาจนถึงวันเผาศพก็ นำลูกมะเขือ มาผ่า ดู มาผ่าดูนะครับว่า ยายจะ โดน บันดาล ให้
ผ่าตรงกลางเลยค่ะแล้วก็เปิดออกมาแบบนี้
หาก ครึ่ง ออกมา เขาบอกคนตาดีมี ดวงเฮง ก็จะเห็นแบบชัดๆ แล้ว ก็ขอให้โชคดีกันเนอ ครับมา วันนี้นะครับเฮ

ส่วนเจ้าของคลิปก็เล่าที่มาที่ไปให้ฟังบอกว่าคุณอาของเขาเนี่ยเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อน
ก็เลยผ่ามะเขือแบบนี้อีกครั้งหนึ่งดูนะคะหลังจากที่เคยทำมาแล้วครั้งแรกเมื่อวันที่สองสิงหาคม
คราวนั้นคุณยายเสียค่ะคราวนี้คุณอาเสียก็ผ่ามาดูนะ
พาดูเสร็จแล้วก็เรียกญาติญาติเพื่อนมา
มาช่วยกันส่องมาช่วยกันดูนี่
แล้วปรากฏว่าเขาถูกรางวัล ทั่วหน้า เฮ้ย

บอกเลยว่าพิกัดที่เขาเห็นนี่คือจุดนี้ตรงนี้

เฮ้ย ที่เขาเขียนไว้ข้างบนเลยอะ เอ

มันจะเป็นเหมือนแบบจุดพิกัดที่บอก
เออแล้วค่อนข้างชัดเนอะที่เราจะจินตนาการไปได้
ก็ต้องบอกอย่างนี้ละกันว่ามันเป็นเรื่อง วิจารณญาณส่วนบุคคลจริงบางคนก็ อืม

จะเห็นชัด ใช่ค่ะ เขาจะผ่าในงานศพเหรอ คุณชนะคุณลองได้ไหม อ๋อให้ผมได้ลองผ่าเหรอครับ

ผมก็เลยคุณจะได้ลองผ่ามะเขือ